โทนี่รากแก่นกับนางแบบสาวลินค่ะ

เออเนี่ยพักนี้ดูเหมือนจะมีการห่างกัน

ซึ่งหนุ่มโทนี่เองก็ยอมรับเลยนะคะว่าห่างกันจริงค่ะ

แล้วก็ทัศนคติในการใช้ชีวิตเนี่ยเริ่มไม่ตรงกันแล้วคุณ

คือบอกว่าต้องปรับจูนกันนิดนึงนะคะ
ส่วนตัวเนี่ยก็เครียดไม่น้อยนะคะ

มันจะทำให้มันจบกันไปแบบถาวร
แต่ตอนนี้ค่ะก็ยังขอยืนยันเลยนะว่าเรียกแฟนได้อยู่ครับพี่

แล้วก็พยายามให้เต็มที่ที่สุดนะคะในรักครั้งนี้ค่ะ

ยังเรียกแฟนได้เหมือนเดิมไหมคะ ก็ยังได้ครับ
อยู่ในช่วงทำความเข้าใจครับทำความเข้าใจครับว่า

แล้วก็เราจะดำเนินต่อไปยังไง
จริงแอบมีความซีเรียสนิดนึงสำหรับมุมมองผม
เพราะว่าการที่นอกจากว่าเราต้องมีทัศนคติที่เหมือนกัน

ไม่อยากให้มีดราม่าไม่อยากให้มีอะไรอย่างนั้นเลยถ้าเกิ
ถ้าเกิดจะเดินทางไปแบบไหน

เรียกว่ามีการใช้กระบวนการความคิดเยอะครับ
เพราะว่ามันเป็นเรื่องของทัศนคติแล้ว

จะมีโอกาสเจอกันเร็วนี้ไหมครับพี่ชม
ก็มีครับมีครับน่าจะเป็นเย็นนี้ครับ

ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่เจอกันก็เจอกันอยู่นะคะ

ยังไม่ได้เลิกกัน ยังไม่ได้เลิกกันเจ้าของวลีเด็ดคน
คูเขาไม่มีรูปคู่กันหรอกอะไรอย่างนี้นะ

เพราะว่าต่างคนต่างทำงานยุ่งทำงานหนักไงนะคะ
ก็อยากให้คู่นี้ไปได้รอดตลอดรอด
เพราะว่าดูเขาเคมีเข้ากัน